กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันที่
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งประชาชนทยอยเดินทางเข้าวางดอกไม้จันทร์
และกราบลาครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ซึ่งเปิดให้มีการวางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกานะครับ
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ก็สามารถจัดให้เข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็ว

ติดตามบรรยากาศกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่จังหวัดขอนแก่นครับเชิญครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้จันทร์

อเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้
หลายคนอาจจะยังกังวลว่าประชาชนจะเยอะหรือไม่
ต้องรอคิวนานหรือเปล่าจากการบริหารจัดการวันแรกวันนี้
เพราะว่ามีประชาชนมาเยอะพอสมควร
แต่ว่าการบริหารจัดการค่อนข้างที่จะจัดให้ประชาชน
เข้ามาวางดอกไม้จันทร์ได้เร็วขึ้นนะครับไม่ต้องรอคิวนาน
แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เดินทางมาอาจจะกลัวว่าเดินไม่ไหวเนี่ย
มีรถเข็นจากคณะพยาบาลศาสตร์เตรียมมารองรับ
ให้ ผู้ที่มาร่วมงานสำหรับผู้สูงอายุด้วย
ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ครับ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับต่างมีประชาชนทยอยเดินทางมา
ร่วมวางดอกไม้จันทร์แล้วก็กราบสรีระสังขาร
หลวงพระคูณปริสุทธโธกันอย่างเนืองแน่น
บางคนบอกว่ามาตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าเลยทีเดียว
เพื่อมารอคิวแต่ว่าเริ่มเปิดเวลาแปดนาฬิกานะครับ

ก็สามารถเดินตามเต็นต์เป็นทางยาวเข้าไปในอาคารด้านหน้า
ซึ่งจะมีดอกไม้จันทร์ให้หยิบได้สามจุด
ก็คือตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
จากนั้นก็แยกเดินเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้
ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของศูนย์ประชุมเลยนะครับ
มีทางกว้างพอสมควรไม่แออัด
สามารถเข้าไปวางได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอคิวนาน
ถือว่ามีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ส่วนใหญ่จะมีผู้สูงอายุมาเยอะทีเดียว
แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับหากเดินไม่ไหวจะมีรถเข็นบริการด้วย
ทุกคนก็ต่างระลึกถึงคำสอนของหลวงพระคุณปริสุทธโธ
จึงตั้งใจมาร่วมในงานวันนี้จำนวนมากทีเดียวครับ
ก็นับถือหลวงพ่อมา
ตั้งแต่หลวงพ่อท่าน อยู่ที่จังหวัด ที่ที่ในตัวเมืองจังหวัดโคราชนะคะ
ก็ติดตามท่านมาเรื่อย
ท่านก็ให้ทำความดี
คำสอนของท่านเพราะว่าให้เราอยู่ในปฏิบัติธรรม อยู่ใน ธรรม
ทำแต่สิ่งที่ดีและช่วยเหลือทุกคนที่มาด้วยกัน
ถ้าอยู่ถ้าไม่ได้มีที่อยู่ก็จะกลับมาใหม่ค่ะ
กลับไปแล้วฉันจะกลับมาใหม่ค่ะ
และเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็มีพิธีสวดพระพุทธมนต์
รอบ สิบนาฬิกานะครับรอบแรกของวันนี้
ประชาชนที่มาวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ยังสามารถไปนั่งที่เก้าอี้ฟังพระสวดพระพุทธมนต์ได้เช่นเดียวกัน
มีเพียงพอรองรับประชาชนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง

หากมีประชาชนมาร่วมรับฟังพระสวดพระอภิธรรมในรอบอื่นๆมากขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมอีกครั้งในเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกา
เวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันก็มีการชี้แจงมาตรการการรักษาความปลอดภัยการจราจร
โดยมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ทหารจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม
โดยจัดเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกันวันละ
ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นายต่อวัน
เพื่ออำนวยความสะดวกทางด้านการจราจร

แล้วก็จะมีการติดกล้องวงจรปิดทุกจุด
จำหน่ายจ่ายแจกวัตถุมงคลบริเวณงาน

ไปดูบรรยากาศที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
หรือว่าอยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนั่นเองครับ
ประชาชนก็ทยอยเดินทางเข้าไปกราบรูปหล่อ
หลวงพ่อคูณซึ่งอยู่ด้านหน้าเมนลอยนะครับ
แล้วก็ชมความวิจิตรงดงามของชาปนสถานชั่วคราวกันอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งจริงจุดนี้จะเปิดให้ประชาชนได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ด้วยนะครับ

มีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมาชมชาปนสถานชั่วคราวตลอดทั้งวัน
ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
นำพยาบาลพร้อมกับยารักษาโรค
ตั้งจุดบริการประชาชนไว้ที่ชาปนสถานชั่วคราวอีกด้วย
เนื่องจากกลางวันอาจจะมีอากาศร้อนจัดนะครับ
คนอาจจะเป็นลมหรือว่ามีโรคประจำตัว
ก็สามารถรับยาจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ได้นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
สภาพอากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามาก็ค่อนข้างที่จะมีอากาศเย็นนะครับ

แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายทีเดียวนะครับ
สำหรับประชาชนที่มาวางดอกไม้จันทร์นะครับ

หนังสือที่ระลึกหนังสืออาจารยานุสรนะครับ

แล้วก็สามารถร่วมฟังพระสวดพระอภิษฐรรมได้
ในช่วง สิบสี่นาฬิกาในรอบต่อไปนะครับ
แล้วก็จะมาร่วมวางดอกไม้จันทร์ก็มาได้แปดนาฬิกา
ถึงสี่ทุ่มของทุกวันจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมครับ

รายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ

หลายท่านอยากจะได้หนังสือเล่มเมื่อสักครู่นี้นะ

แล้วก็ถ้าท่านไปที่ศูนย์ประชุม
เนกประสงค์การจนาพิเศษของมขอนแก่น

ส่วนใครนะครับที่ต้องการที่จะร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรม

ส่วนใครที่ไปวางดอกไม้จันทร์ที่ชาปนสถานชั่วคราว

ก็ไปได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็น
ที่นี่จะปิดวางดอกไม้จันทร์เร็วกว่าที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์

ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกว่าจ่ายมา
หกร้อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านใน พวกนี้คือมิจฉาชีพ
ซึ่งทางด้านผู้ว่าก็มีการให้ใช้มาตรการที่เข้มงวด

เพราะว่าถ้าไปที่นั่นจะมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
เขาคอยดูแลเรื่องของการจัดแถวเดินเข้าไปรับดอกไม้จันทร์
แล้วก็ไปวางดอกไม้จันทร์ให้กับครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
แล้วก็ครูใหญ่ทุกร่างด้วยนะครับ